ไปดูเรื่องราวของอาหารกันบ้างดีกว่า
อาหารที่ผมจะพาไปกินเนี่ยกินแล้วบอกเลยคุณจะมีอารมณ์มากเลย

แล้วก็ชื่อร้านไม่ธรรมดาเพราะว่าร้านนี้กินแล้วมีอารมณ์

ผัดไทยเจ้าอารมณ์ อ๋อ

ใช่จะกินไหมเราผัดไทยเจ้าอารมณ์

ก็อารมณ์ดีก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง
นี่ครับร้านนี้นะฮะตั้งอยู่ริมถนน ถนนสายรัตนบุรีศรีสะเกษเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด
บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์

ไปกันเลยครับเขาบอกเป็นผัดไทยแบบบ้านเป็นสไตล์ที่เขาทำเองแล้วนี่
โอ้โหน้ำน้ำผัดไทย
มีน้ำมะขามเปียกด้วยนั้น

ไปถามเจ้าของร้านก็คือนางรัตนาพรเกื้อกูลอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้าน
เธอบอกว่าเปิดขายมานานหกปีแล้ว
ร้านผัดไทยเจ้าอารมณ์ลักษณะเด่นไม่เหมือนใครเข้มข้นจัดจ้านไม่หวงเครื่องปรุงคือใส่แบบแน่นๆเลยนะฮะ
โอ้โหแล้วพอไปวางเสิร์ฟปุ๊บลูกค้ากินเลย

ไม่ต้องปรุงเพิ่มเขาจัดมาให้รสชาติดีอยู่แล้ว

วิธีการทำคุณพี่รัตนาพรบอกว่าต้องผัดเส้นให้เหนียวนุ่มอร่อย
กับน้ำซอสผัดไทยสูตรพิเศษของทางร้านคิดเองทำเองนะจ๊ะ
คุณดูดินี่ นี่นี่เห็นไหมเออน่ากินน่าทานนะ
แล้วนำมาห่อด้วยไข่ปรุงพิเศษโรยเครื่องเคียงทั้งหมึกจุ้งจุ้งหมึกหมึกจุ้ง
หมูหมึกกุ้ง เออหมึกกุ้งแคบหมูกรอบและหมูหวานด้วย
แล้วก็ถั่วงอกโรยแบบไม่อั้น ใส่ทุกอย่างแบบไม่มีห่วง
อย่างที่เจ๊แกบอกจริงๆ นี่นี่ ใส่ปากก็อร่อยดี ใส่ ปากเลย
ร้อนเขาบอกว่ามีความเผ็ดร้อนนะจ๊ะมีความเผ็ดนิดนึง
แต่อร่อยกลมแบบจัดเต็ม
เสิร์ฟยังไงเสิร์ฟในจานกะละมังแบบนี้
มาเป็นแบบนี้เหรอ เออ
ขนาดพอเหมาะพอเจาะวางเสิร์ฟบนหม้อดินเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหน่ากินน่าทานจริง ๆเออเนาะน่าทานจังเลยอะ
เอามีให้เลือกแบบห่อไข่ธรรมดาในราคาสามสิบบาท
แบบห่อไข่ทะเลและห่อไข่พิเศษในราคาสี่สิบบาท

กุ้งตัวโตเลยครับสดใหม่
ลองไปทานกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครอยากไปกินผัดไทยเจ้าอารมณ์
เจ้านี้ก็ไปได้ที่ริมถนนสายรัตนบุรีศรีสะเกษเลขที่ เก้าสิบ
หมู่สิบเอ็ด บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรี
จังหวัดสุรินทร์ ค่ะจดเบอร์โทรกันไว้
บรรยากาศร้านก็น่านั่งด้วยนะคะ
ชอบผัดไทยที่มีแบบแคปหมูหรืออะไรอย่างนี้ ใช่ไหม
กากหมูมันจะให้ความรู้สึกแบบกรุบมันอร่อยนะ